เอามาดูต่อกันที่ความรักที่สุขงอมกันหน่อยของคุณอักอัครรัตน์นั่นเองค่ะ ดาราคนนี้นะคะดา

ก็คบกับแฟนสาวนอกวงการชื่อว่าคุณแพทย์ค่ะ
คบหาดูใจกันมาสองปีกว่าๆแล้วล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าแพลนแต่งแน่ปีหน้าจ้า ก็น่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ใช่แต่คงไม่ได้จัดงานแต่งงานจริงจังใหญ่โตอะไรขนาดนั้นครับ

แต่ว่าเดี๋ยวดูความพร้อมอะไรในหลายด้านอีกทีหนึ่ง

ให้ได้ติดตามกันเรื่อยอาจจะต้องแบ่งเวลาให้ดีระหว่างความรักแล้วก็งานด้วยนะคะ
แต่สำหรับสาวคนนี้เธอแบ่งเวลาได้ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ